เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย

เราแทบไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแรงเลย

ผมพยายามให้ประชาชนได้เข้าใจ

เก็บน้ำใต้ดินน้ำที่ฝนตกลงมา

จากฝนอย่างเดียว ฝนตกลงมา อ่า

จะต้องเก็บน้ำไว้บนผิวดิน

น้ำที่ใต้ดินที่เอาขึ้นมาใช้เนี่ย

เพราะว่าพืชเกษตรน้ำน้อยอย่างเงี้ย
ซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำ

ที่จะใช้ได้ในพื้นที่ใกล้ๆนั้น

ทำงานได้ตามเป้าหมายที่ที่ ตั้งใจไว้ครับ

ก็ต้องทำอยู่แล้ว ครับต้องทำเนี่ยทำแล้ว ยังดูแลต่อ

เรื่องที่ทำกินเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ถ้าทำมากขึ้นนี่ยิ่งยิ่งดีใหญ่เลยนะ

เราพยายามที่จะเก็บน้ำที่ฝนตกลงมา

ไม่ใช่น้ำท่วมแล้วก็ปล่อยแล้วลงทะเลหมด

โดยที่ไม่ได้เก็บน้ำ ไว้ใช้ ครับ โอ้ยงั้นเสียดายแย่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสด